ใช่แล้วมีอักษรย่อมาไง เมื่อวานเราจะอ่านไหม แม่มด
ดำไงเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ ใช่ อีบ้าฉันเทอยู่แล้วเธอสมมติฉันมีเพอพรีเซนเตอร์แพงๆฉัน

ก็คือถ่ายถ่ายงานโฆษณาไม่มาข่าวใส่ไข่ อ๋อก็ต้องหยุดพักก่อนไม่ใช่

ป่วนงานพุ่งเลยทีเดียวงานเข้าเลยทีเดียวนะครับ

มีเรื่องแซ่บมาให้ลูกเพจได้ขบคิดกันอีกแล้ว
หลังจากเจ๊มอยนะฮะร้อยแปดได้ปล่อยประเด็นใหม่ออกมาให้เผือกกันนะครับ
ว่าด้วยเรื่องของนางเอกเจ้าแม่พรีเซนเตอร์เยอะที่สุดในตอนนี้
เทคิวกองละครจนทีมงานเนี่ยเอือมระอานะครับ
ซึ่งเธอเลือกเธออาจจะไปเทคิวให้กับกองละครโฆษณามากกว่านะครับ
ทั้งนี้เนี่ยวงในยังเมาส์อีกว่า

โดยเจ๊มอยระบุว่าอาจจะติดอยู่ในช่วงโควิด
แต่ถ้านางเทเนี่ยมาตั้งแต่ไม่ล็อกดาวน์

แต่ดาราทุกคนมีสิทธิ์เลือกรับงานค่ะไม่ได้เข้าข้าง

ปลเมาส์กันดี
ช่วงโควิดสารขี้เกียจเจอนะจ๊ะ

เม้นต์กันรัวพร้อมชี้เป้าไปที่น้องใบเฟิร์นพิมชนกนะฮะ
แถมยังโยงว่ากองละครที่นางเอกดังคนนี้เนี่ย
เทคิวไปก็คือกองละครที่มีหนุ่มนายนพัฒน์